ไปดูอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะคุณค่ะ
เรื่องราวของสวนส้มเกลี้ยง
สวนส้มเกลี้ยงเป็นยังไงคะคุณผู้ชม

ส้มอะส้มเขียวหวานอย่างนั้นแหละนะคะ
เขาเรียกว่ามันเป็นพืชผลการเกษตรที่ตอนนี้ออกดอกออกผลดีงามมากทีเดียวนะคะ
ส่วนจะอยู่ที่ไหนผลผลิตเป็นอย่างไร

ติดตามกันเลยกับชิสามาแชร์
แบบนี้คุณผู้ชมค่ะอยู่ที่บ้านเกาะหัวช้างอำเภอแม่พริก
เกลี้ยงส้มเกลี้ยงเป็นผลไม้ที่มี
คุณค่าทางโภชนาการวิตามินซีเอยอะไรเอ่ยนะคะ
แล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยชอบกันทานกันได้ทุกเพศทุกวัยแหละค่ะ
แล้วส้มลักษณะนี้มักจะปลูกทางภาคเหนือ
โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเถินและอำเภอแม่พริก ครับ
พื้นที่กว่าสามร้อยไร่ให้ผลผลิตออกสู่ตลาดไม่น้อยกว่าสองร้อยตันต่อปีเลยค่ะ
โอ้ คุยกับคุณพี่เจ้าของสวนดีกว่าคุณพานทองเตชะพลีค่ะ
บอกว่าปีนี้นะมันมีการระบาดของโควิดสิบเก้าไง
ก็เลยทำให้ไม่มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงสวนเหมือนเมื่อก่อน
ทำไงอะทีนี้ใช้ออนไลน์ค่ะ ขายออนไลน์มันซะเลย
แล้วที่ผ่านมานะคะที่กลุ่มเกษตรกรเขาปลูกส้มเกลี้ยงเนี่ยนะคะ
ได้เข้าไปอบรมการแปรรูปผลิตภัณฑ์น้ำส้มเกลี้ยงเพื่อสุขภาพ
ก็มีการนำความรู้มาใช้ในการแปรรูปส้มเกลี้ยง
วิธีการก็คือทำความสะอาดแล้วก็ปอกเปลือกออก
จากนั้นก็คันเอาน้ำคันเสร็จแล้ว กรองต่อด้วยผ้าขาวบางด้วยนะ นี่ไง
ว่ามันก็มีความคล้ายกับส้มเช้ง เออคล้ายมาก นั้น
ใช่ไหม นะคะก็เสร็จแล้วยังไงต่อตักเอาฟองออกค่ะ
ว่าฟองมันจะมีรสขมจากนั้นนะคะนำน้ำส้มหนึ่งเหยือก
เกลือป่นหนึ่งช้อนชาน้ำตาลสายขาวหนึ่งถ้วยตวงผสมให้เข้ากัน
คุณก็จะได้น้ำส้มเกลี้ยงพร้อมดื่มอร่อยรสชาติกลมกล่อม
ส่วนทางด้านสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำปางบอกว่า
ปีนี้นะผลผลิตมันมีกว่าสองร้อยตันนะคะทางสภาเกษตรกรจังหวัดลำปาง
ก็เลยอยากจะหาตลาดเพื่อช่วยระบายผลผลิตของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร
เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนที่เขาต้องรับภาระไงผลผลิตเยอะ
แต่มันไม่มีที่ขายอะขายไม่ได้ขายยากอะไรประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่ามาแชร์กันมาบอกกันที่ลำปางส้มเกลี้ยง
ใครอยากจะทานสดคุณก็สั่งจากสวนจากไร่เขาได้
หรือใครอยากจะซื้อแบบแปรรูปเก็บไว้ทานเก็บไว้ดื่ม
เอาไว้ยาวก็สามารถติดต่อสอบถามไปได้นะคะ ช่วงนี้นี่ทานน้ำส้มหรือกินส้มมันดีนะ
ดีนะเสริมวิตามิน สดชื่น เนาะวิตามินซีใช่ไหม เออ
อ่ายังไงก็มีโอกาสก็ช่วยอุดหนุนเกษตรกรกันก็แล้วกันเนาะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พัก